ก็เหมือนเดิมครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเขาก็เต็มที่กับการเอาเรื่องของจังหวัดมาปรับให้เป็นความอลังการ
แล้วก็มีชุดที่น้ำหนักถึงประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมนะฮะ
ซึ่งข้างหลังเนี่ยกำลังวุ่นวายมาก
เดี๋ยวรอดูความอลังการแล้วก็ ปีนี้ดีใจตรงที่ว่าเขาขอลิงก์ไปทางอเมริกาใต้ค่อนข้างเยอะนะครับ
เดี๋ยวคนอเมริกาใต้ก็จะได้ชมด้วยครับ

เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ถูกควบคุมในระดับหนึ่งนะฮะ
เรื่องโป๊คงไม่มีอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่าแต่ละจังหวัดเขาก็จะเอาอะไรดีของเขาเนี่ยมาจัดการให้กลายเป็นชุดนำเสนอให้ได้
ก็เดี๋ยวก็ให้เราช่วยๆกันไหว้ใจจะได้รุ่มๆนะ
ก็จ่ายเงินเพิ่มไปอีกเยอะสำหรับพื้นเวทีแล้วก็ด้านบนเพดานทำอะไรแปลกๆ
อะ ดราม่ากันเลยครับ
คือ อะ ประเด็นดรา อะ
ที่ไปของความเป็นดราม่าที่พี่ณวัฒน์ ให้ข้อมูล มามันเป็นที่เกิดขึ้น
คือเอาจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากพูด

เวลาที่พูดไปครั้งเดียวเนี่ย

เอาไปบางคำแล้วก็พยายามขยี้

แต่ว่าดูจากรูปการแล้วเนี่ย

ไม่สะดวกใจไม่สบายใจซึ่งน้องก็
พิมพ์ว่าขอโทษค่ะ

ผมว่ามันก็พอแล้วนะฮะ

เผือกร้อนน่ะไปให้ฟิลิปปินส์

แล้ว บรรดาแบบ

คำนี้หมายถึงเรื่องนี้

ถ้าเป็นลูกค้าเข้ามาที่ร้าน

ไปเอามิสเอิร์ธเมื่อสองปีที่แล้วอะ

ไม่สวยแล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้คนนั้น

ใจเขาใจเราเมื่อเมื่อ
คิดว่ามันพอสมพอควร

ผมพูดตรงนี้ คนก็จะด่าผมอีก

มันไม่ผิดแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจ

แล้วคุณก็ต้องแข่งขันกับอีกยี่ห้อหนึ่งอะ
แล้วคุณจะให้ไปรู้สึก

ผู้เข้าประกวดทุกคนจะต้องมอง

หรือเขาจะโพสต์กับใครก็แล้วแต่
เพราะว่าแน่นอนครับการแข่งขัน

คนทำรูปนี้ครั้งแรก แล้วก็ไวรัลไปทั่ว

มันเป็นคนที่นับสิบนับร้อยอะ
แล้วคนเหล่านั้นได้ออกมาขอโทษไหมครับ

อะเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็น

เวทีชั้นต่ำเวทีบ้านนอก

แต่ว่ารูปหนึ่งรูปที่น้องไม่ได้โพสต์
ที่น้องไม่ได้คอมเมนต์

มันกำลังส่งมาไม่ใช่น้องคนเดียว

จะส่งแท็กแท็กแท็กแท็กแท็กน้องก็จะแท็กรูดเลย

จุดเริ่มต้นมันไม่ได้มาจากเรา
นะครับและเราก็ไม่ใช่คนแรกของประเทศไทย

เหตุการณ์นี้ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้น
จะไม่มีใครมาด่าโกโก้เลยว่า

เพราะฉะนั้นความผิดไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำความ

ถ้าเรากลับชื่อกันกลับหุ่นกัน

มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณร้องเรียนเนี่ย
มันไม่ได้หมายความว่า

ผมเข้าใจได้นะ ผมเข้าใจได้เพราะว่า

ก็น้องก็ขอโทษไปตั้งไม่รู้กี่ครั้ง
แล้วน้องก็รบนี่คือการแสดง
คือการตอบโต้ในทางที่ถูกต้องแล้ว

มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาตามราวี

ต่อให้เขามีนางงามหรือทำอะไร

เพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์กับผมมันเป็นเรื่องปกติ
อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็จะรู้สึกว่า

แล้วเวทีของเขาที่เป็นชาตินิยมเวทีเดียว

แต่นั่นน่ะเขามีเวทีเป็นของตัวเอง
แต่คนไทยไม่ได้มีเวทีเป็นของตัวเองนะ
ที่กำลังตอบโต้กับผมอะผมเป็นเจ้า
ระดับ international แล้วคุณเองก็ยังต้องซื้อลิขสิทธิ์คนอื่นมาประกวด

เพราะว่าเราเองต้องมีเอกภาพ

และสร้างความเป็นชาตินิยมบ้าง

อาโยงจากเรื่องนี้มายังพี่ลูกเกด

เรื่องนี้คือผมเห็นว่ามันไม่ผิด
เพราะเนื่องจากว่าทุกคนก็โพสต์
ถ้าทุกคนที่ว่าผิดทุกคนต้องออกมาโพสต์

คุณดูครับว่าเขาไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีหรือดี

แต่คำว่าอ้วนไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับ

คือขอให้คุณมีความมั่นใจ

บางคนก็เข้ารอบด้วยรูปร่างที่อ้วน
นะครับแล้วหลายๆคนผู้ชนะหลังนี้

เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าไม่สวย
สวยตามแบบฉบับที่เขาต้องการ

เพราะฉะนั้นจบเถอะครับ

และนี่คือปฐมบทแห่งการเปรียบเทียบ

ในการที่จะแบบทำให้ทุกคนรู้ว่า

ผมขอนึกประเด็นที่เรียกว่า
รู้สึก รู้สึกรู้สึกนิดนึงตรงที่ว่า

ไม่อยากให้ใครเข้ามาก้าวก่าย นะครับ อ่า

หรือผ่านผู้จัดการกองคุณฝ้ายสุภาพร

เป็นเรื่องปกติแต่ไม่เป็นไรครับ
เนื่องจากรู้จักกันก็อาจจะคุยกันได้ ไม่ ไม่ว่ากั อ่าเขาอาจจะสนิท สนมกันมา

แต่สิ่งที่คุยกันน่าจะเกี่ยวข้องกับ

พี่นวัดไม่มีวันให้เธอชนะหรอก
พี่นวัดเขาไม่เอาเธอหรอก

สิ่งนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ดีกับผม

ต่อให้เธอได้รองหรือได้อะไรไป

อันนี้พี่ ณวัฒน์ มีหลัก ที่บอกว่ามีหลักฐานเอา มาจากไหน เสียงผม ขอแค่เพียง

และเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาพูด เอา

แสดงว่า น้องโค โค่อัดเทปมา ตามที่ ที่ ที่ได้ยิน เนี่ยเอาเอา เอาเทปมาจริงเหรอพี่ณวัฒน์
ไม่ทราบครับแต่ว่าพูดตามนี้ครับ

ใครมา บอกพี่ณวัฒน์อะฮะ ว่าพี่ณวัฒน์ก็มียืนยันว่าเรามีหลักฐาน
เพราะว่าในคำที่เราเขียนว่ามีหลักฐาน ก็

มันก็มีพยานเกินหนึ่งคนในการฟังครับ

มันก็มีปัญหาในการตกอกตกใจกันได้
แสดงว่าพี่ณวัฒน์ก็ได้ยินมาจากอีก คนหนึ่งเอาสิ

และเป็นคณะกรรมการที่เหลือทั้งหมด
เพราะฉะนั้นอย่าจงได้บอกว่า
เวทีนี้เขาจะเอาเธอหรือไม่เอาเธอ

นะฮะเพราะว่าคนที่
เขาอยู่กันในวงการบันเทิงมานานๆเขาไม่เขาไม่กระแทกกันแบบนี้ซึ่งไม่ดีไม่เหมาะสมจริงๆแล้วไม่เหมาะสมตั้ง
มาแล้วถ้าเป็นคนปกติ

มีเอ่อ มันมี

และมันก็มีคดีเรื่องของรูป

มันสุ่มเสี่ยงมากที่จะฆ่า
หรือเป็นการรบกวนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตรงนี้จริงๆตั้งแต่เริ่มต้นก็ไม่ควร
ไม่ควรจะโทรมาควรจะโทรมาบอกเราและปรึกษากันระหว่างผู้ใหญ่

แต่ถามว่าถึงขนาดโกรธไหม

แต่ผมก็มีสิทธิ์ที่จะพูดเรื่องของผม

ไม่ว่าใครจะติดต่อผู้เข้าประกวด

กรุณาติดต่อตามหลักเกณฑ์ปกติ
และเรื่องที่มีได้มีเสีย

ไม่ได้คิดว่าเด็กทำให้พี่ผู้ใหญ่สองคนมาตีกันเหรอพี่?

เด็กไม่สามารถจะเรียกร้องให้ผู้ใหญ่พูดได้

อยู่ที่ความคิดของผู้ใหญ่เอางี้นะครับผมยกตัวอย่าง

มีทั้งเฟิร์สหวัง มีอีกสี่ห้าคน
เยอะแยะเต็มไปหมดเป็นเด็กมิสแกรนด์สนิทกัน

น้อง คุณลูกเกดกับคณะเนี่ยเขาไม่เอาน้องหรอก
ถึงน้องได้ไปน้องก็ไม่มีงาน
คุณคิดว่าคำตอบคืออะไรผมถามแค่นี้มันเจ็บไหม
ถ้าเขาเจ็บผมก็เจ็บแต่เขาอาจจะไม่เจ็บก็ได้
เพราะว่า เขาชอบกระทำ นะ
แต่อย่าลืมนะครับเวลาที่คุณทำคน
คุณลองคิดดูว่าใครทำคุณแบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร
คุณไม่ต้องคิดเป็นอย่างอื่นคุณกลับกันซะ
กลับกันซะว่าผมทำ ผมโทรไปหาเลย
สมมุติในนั้นมีประมาณห้าคน
เด็กแกรนทั้งนั้นสนิทกันด้วย

ยังไงเขาก็ให้ลองเขาไม่ทางให้ชนะหรอก
ผมเป็นหมาไหมที่ผมจะเป็นคนไปพูดแบบเนี้ย

แล้วก็โอ้ยถึงได้ลองได้อะไรไป
งานก็ไม่มีหรอกเหมือนเวทีหางานไม่ได้
แล้วเด็กอะ เขาจะรู้สึกยังไง

แต่สำหรับผมผมไม่เคยทำ

ประมาณสิบนาทีคือโทรมาครับ โทรมาครับ คือโทรกลับมา
ผมไม่รู้ว่าโทรไปโทรมาแต่รู้ว่าโทรมาได้คุย

เป็น ไอ ดี ปลอมอะครับที่ถล่มกันอยู่นะฮะที่ถล่มกันอยู่
ฟิลิปปินส์มีไม่เยอะหรอกครับวนๆก็มีอยู่ประมาณสักร้อยคน
วนไปก็วนมาแต่แต่คนไทยเนี่ย

พี่ณวัฒน์กลัวไหมว่าปัญหาต่อไปมันจะบานปลายเป็นศึกสองเวทีที่ตีกันอย่างจริงจังตลอด
เออ ไอ้กลัวไหมไม่กลัวแต่ถามว่ามันจะมันจะเป็นอย่างนี้ไหมมันเป็นครับ
เพราะว่าตราบใดเนี่ยที่เราไม่เข้าใจบริบท ของตัวเองอะ
แล้วเราไม่เข้าใจคนอื่นอะมันก็จะเป็นแบบนี้
เรากำลังจะทะยานขึ้นไปพอพูดไปก็หาว่าโม้
ก็จะมาด่ากับผมอีกแล้วเราจะคุยกันด้วยเรื่องเหตุผลอะไร
เพราะว่าคุณไม่เอาเหตุผล คุณจะเอาแต่สาวก แล้วก็บูลลี่ คุณบอกว่าอย่าบูลลี่ แต่คุณบูลลี่มาก
ทุกคำพูดที่ด่ามาคือบูลลี่ล้วนๆนะฮะทำไมคุณไม่เข้าใจล่ะ
แล้วก็ถ้าคุณอยากให้เขาผอม คุณบอกเราไม่ได้หรอกครับ
ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นนะ นะถ้าคุณอยาก ให้ของคุณดีขึ้นพัฒนาขึ้นคนเราอะ
คนเราต้องรู้จักแก้ไข นะฮะอย่าพยายาม แก้
ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ติดใจลูกเกดเจอก็คุยเป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติอยู่แล้วครับเพราะว่า สำหรับผมมันมันเป็น
เรื่องเล็กแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบไม่ใช่เฉพาะเคสของลูกเกดนะ
อย่าทำอย่างนี้กับผมเลยไม่ว่าใครก็แล้วแต่
อาณาจักรนี้เป็นของผม นะฮะจะทำอะไรก็เข้าตามตรอกออกตามประตู
ผมไม่เคยกระโดดเข้าไปเกี่ยวข้องกับใคร นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เวลาจะมาเกี่ยวข้องกับผมก็ ติดต่อมาให้มันถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดจะพูดจริงๆทนไม่ไหวแล้วฉันอยากมากพูดได้
แต่ขอเป็นเรื่องสองคน อย่าถลำมาเป็นเรื่องของเวทีและคุณณวัฒน์
มิฉะนั้นการให้เกียรติคนเป็นสิ่งสำคัญ และทีนี้
ก็จะมาแบบทนไม่ได้ก็จะมาเอาบางพอยที่จะมาตีความให้มันเกิดประเด็นให้ได้ว่า
ไม่ save คนไทย ผมไม่ได้บอกให้ save คนผิดนะครับ แต่ผมให้ให้ save คนไทย
ก็ในเมื่อมันเห็นหลักฐานทนโทษมันผิดอะไรล่ะครับ ก็มันก็ไม่ได้ผิดอะไร
แล้วมันก็ไม่ได้เป็นคนทำแล้วมันก็ไม่ได้เป็นคนเริ่ม
แล้วไม่ได้เป็นคนโพสต์แล้วไม่ได้เป็นคนคอมเมนต์
คุณเห็นแล้วคุณคิดไปเองว่าอ้วนคุณตกใจคุณก็ด่าคน
ก็แค่นั้น ถ้าอยากให้ผอมต้องไปออกกำลังกายนะครับ
แล้วก็บอกเขา แต่ว่าผมไม่ได้มา เวทีผมอะ
บางทีเราก็ไม่ได้ดูคนรูปร่างดีแล้วมันจะ perfect ถูกไหม
สมองเขาอาจจะดี ใช่ไหมเขาอาจจะฉลาดเขาอาจจะผิวดี
เขาอาจจะแบบการศึกษาดีมันดีหลายอย่างเพราะฉะนั้น
อย่าได้วิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นสถานการณ์แบบนี้จะอยู่กับคุณตลอดไป
เพราะฉะนั้นทำใจเถอะครับจากนี้เป็นต้นไป
เราไม่ได้ชนกับคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจนะบริบทของเราผม ทำ
นะครับเราไม่ได้สนใจจะต่อสู้กับคุณเพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็ต้องดู
ด้วยถ้ารูปคาร่ากับรูปฟ้าใสผมว่าไม่เหมาะสมเลยแต่คาร่ากับ
ไม่ใช่ตรงนี้เพราะฉะนั้นทำใจนะครับแบบนี้มันจะมาอีกแน่นอน
และไปเวเนซุเอลานี้คุณจะได้เห็นอะไรที่แบบ หายใจไม่ทั่วท้องแน่นอน
เพราะฉะนั้นเตรียมใจไว้เลยครับผม ชักธงรบเต็มที่เพราะว่าผมต้องการชน
เราตั้งใจมาเพื่อ ให้คนได้เห็นถึงวิวัฒนาการของการประกวดรุ่นใหม่
ไม่เพราะว่าด้วย ความที่น้อง น้องประกวดมิสแกรนด์ไงครับ โวยวายทำไม ไม่เกี่ยวครับก็เขามิสแกรนด์เขาเป็นสาว
มิสแกรนด์แล้วเขาจะเขาจะไม่เอาเหรอเป็นผมนะผมจะโพสต์แล้วคอมเมนต์เลย
เพราะอะไรรู้ไหม ตราบใดที่คุณอยากเป็นใครคุณต้องชูคนนั้นดีที่สุด
คนอื่นมันต้องไม่ดี นี่คือวิธีการทำธุรกิจ
แน่นอนเลยครับคุณจะโปรโมทดาราของคุณ ดาราช่องสามดาราช่องเจ็ด
คุณจะโปรโมทดาราช่องเจ็ดแล้วคุณต้องไปเกรงใจช่องสามเหรอครับ
คุณจะไปคิดว่าณเดชน์เหรอครับ ถ้าเวียกับณเดชน์มาเอารูปคู่กัน เออ
อย่าตามใจตัวเองเกินไป นะฮะต้องเข้าใจนะครับ
จากนี้เป็นต้นไปแบบนี้มันจะเกิดขึ้น
คนไทยยังไงผมก็รัก แล้วผมก็ขอให้ได้มงที่สามเร็วๆนะครับ
ก็โอเคนะครับสำหรับผมผมก็

รู้ไหมว่ามันจะวนเวียนมาหาอยู่เรื่อยไม่ จบไม่สิ้นสักทีเออ
แบ่งให้ออก ถ้าเป็นคนไทยผม save คนไทย

ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วถูกไหมฮะคุณชาน่า

ฟ้าใสก็ผมก็อวยพรให้ได้มงที่
อันนี้คือเรื่องของคนไทยผม happy อ่า

เพราะว่าเรากำลังแสดงอีกบทบาทหนึ่งของคนไทยในระดับอินเตอร์
เพราะฉะนั้นจงเข้าใจเรื่องให้มันต่างกัน
เรื่องนี้ก็จะเข้าใจได้ถ้าทนไม่ได้